ยังไงโจรยังมารยาทงามได้อยู่เหรอคะ
เอามาให้ดูกันไม่ใช่ว่าต้องทำแบบนี้นะ
คือโจรไปไหว้สารพระภูมิที่หอพัก

ก่อนที่จะไปขโมยเขาอะครับ
ดูไปเรื่อยภาพจากกล้องวงจรปิด

ในเขตวุฒารามหกเขตเทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ

นี่ท่าทางของเขาอย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ
รูปร่างผอมสูงเดินเข้าไปในหอพักเวลาประมาณสักหกโมงเช้า
ของวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมา

เห็นสารพระภูมิหน้าหอพัก

เห็นแล้วทำไง โยกมือไหว้ขอเข้ามาลาโทษก่อนหนึ่งทีนี่ขอขอโทษนะครับ แล้วไงต่อ
วันนี้จะขออนุญาตเข้ามาขโมยของในหอพักแห่งนี้นะครับ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้แล้วก็ขอเข้ามาขออภัยกันด้วยครับ

นี่เหรอมารยาทงามแบบนี้เหรอคะ
โอ้โหมารยาทงามแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องโดนจับอยู่ดี
คือเขาเดินสำรวจรอบแล้วก็เดินไปหน้าห้องแห่งหนึ่ง

ชายคนนี้นะครับจึงเดินไปที่หอพักอีกด้านหนึ่ง

สุดท้ายนะครับเดินกลับมาแล้วก็ขโมยบางสิ่งบางอย่าง
ที่ช่องเก็บของหน้ารถจักรยานยนต์ของผู้เช่า
แล้วเดินออกไปอย่างชิวเลย
โอ้โหเนี่ยพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ
เจ้าของหอพักเขาก็เลยนำคลิปมาโพสต์เตือนภัยค่ะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
มีผู้เช่ามาแจ้งว่ากระเป๋าถือที่ใส่ไว้ในช่องเก็บของรถจักรยานยนต์เนี่ยหายไป

ก็เลยเห็นนี่แหละว่ามีคนร้ายพยายามเข้ามาขโมยทรัพย์สิน
ก็เลยเตือนผู้เช่าให้ระมัดระวังว่าให้เก็บของมีค่าให้ดีนะคะ
และแน่นอนค่ะก็ได้นำหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้ติดตามผู้ชายคนนี้มาก่อเหตุที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยอาจจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกก็เป็นได้

เห็นไหมพอเห็นว่าหอพักนี่มันเดินเข้าได้ง่าย

สบายใจมากเลยอะแสดงว่าน่าจะเคยก่อเหตุมาก่อนเขาไม่ได้สะทกสถาน

หรือกังวลนี่ดูท่าเอ๊ะจะซ้ายจะขวาดีก่อนนะ
ยังมีเวลาเอายาเส้นมาปั่นม้วน

หอพักแห่งนี้ถ้าเกิดว่าทำได้เราก็ควรจะมีประตูกั้นไหม

ใช่ไหมถ้ามันมีแบบว่าป้องกันไม่ให้เข้ามาง่าย
แล้วก็ไอ้พวกนี้มันอย่างน้อยมันลำบากหน่อยที่จะขโมยของ
แล้วก็เตือนคนที่พักอยู่อาศัยด้วยเนาะ
เอาของมีค่าไว้ในรถบางทีอาจจะลืมแล้วก็เป็นไปได้
แต่ถ้าอย่างน้อยเนี่ยคนร้ายเข้ามาแต่ไม่มีของให้เขาเอาไป
ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะอันนี้ก็เตือนกันด้วยความเป็นห่วงบรรยาย